เอาล่ะคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของสงกราน

เขาจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันแห่งครอบครัว

สนุกสนานเลยทีเดียวก่อนที่จะมีงานเบิกฟ้ามหาประเพณี
ศรีสัชนาลัยเมืองสุโขทัยครับ

คุณชนะไม่ไปร่วมงานกับเขาด้วยเหรอคะงานผู้สูงอายุ

ก็คุณก็ควรต้องไปได้แล้ว

ถึงเวลาคนเรา ใครบอกดิฉันจะไม่มีวันถึง ดิฉันลดอายุลงทุกปีวันเกิดแล้วนับถอยหลัง นับถอยหลังเลยอายุสมอง เพราะว่า อายุอะไร อายุสมอง
ดิฉันจะแก่แต่ปัญญาอ่อนนะคะบอกคุณผู้ชมเลย ไหมไม่ใช่ มันอ่อนเฉพาะปัญญาไม่ใช่ เออคนเราเรียกอายุ หน้าอ่อนหน้าอ่อน

แหละคุณผู้ชมครับนี่แหละที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับมี
ทั้งสาวที่เขาว่ากันว่าสาวเหลือน้อยแต่เหลือแต่
ความชราเอาไว้แต่ก็เป็น เรื่องของความนี่ก็ยังน่ารักอยู่ ใช่ครับ ซึ่ง น่ารัก ดูแล้วไม่ได้ชรานะคะ ยังแบบมีไฟกันอยู่เลย
ทางจังหวัดนะครับเขาได้จัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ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
นอกจากจะมีการแสดงบนเวทีการเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุ

และการประกอบพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมกิจกรรมอย่างอบอุ่นกว่า สามร้อย คนเลยทีเดียวครับ
ส่วนงานนี้เดี๋ยวจะพาไปหน่อยคึกคักนะครับ
เบิกฟ้ามหาประเพณีศรีสัชนาลัยเมืองมรดกโลกที่ทางจังหวัดสุโขทัยจัดขึ้น
ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบ เมษายนจัดกันแบบยาวๆเลยทีเดียวนะครับ
คาดว่าสนุกยิ่งกว่าเดิมอีกครับ
จุดขายของงานมี สาม ประเพณีเก่าแก่ก็คืองานประเพณีแห่ช้างบวชนาคไทยพวน เจ็ด เมษายน
ซึ่งวันนั้นนะครับคุณผู้ชมจะได้ชมขบวนนั่งช้างบวชนาคของชาวไทยพวนที่มีมานานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ปีที่วัดหาดเสี้ยวด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วนอกจากนี้นะครับก็จะต่อด้วยงานประเพณีนี่ครับสรงน้ำสงกรานต์ศรีสัชนาลัย แปดถึงสิบสอง เมษายนนะครับที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยครับ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยงานประเพณีแห่น้ำขึ้นโหงสงน้ำหมื่นด้ง สิบ เจ็ดถึงยี่สิบ เมษายนที่อนุสาวรีย์เจ้าหมื่นด้งตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยครับ ค่ะ อืม
ปีนี้การจัดงานนะครับมีการเลื่อนการจัดงานออกไปอีกหนึ่งวัน
เครื่องราชศักระจึงต้องเลื่อนการจัดงานออกไปอีกหนึ่งวัน

ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็ไปลองฉลองสงกรานทางภาคเหนือ
ก็อย่าลืมแวะไปที่นี่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ